พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พัทยาชนบุรีกันหน่อย
เป็นเหตุการณ์คนร้ายชาวไทยไปกระชากสร้อยคอซึ่งเป็นสร้อยคอทองคำเป็นทองเคนะคะ
ปรากฏว่าคือคนที่ถูกกระทำเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย
เธอบอกว่าเสียใจมากไปแจ้งความกับตำรวจ
เพราะสร้อยเส้นนั้นมีคุณค่าทางจิตใจกับเธอมาก
เธอสวมใส่กว่ายี่สิบปีแล้วนะคะที่สุดแล้วเนี่ยค่ะ
จับได้แล้วนะคะคนก่อเหตุก็คือนายพิทยาตารินอายุยี่สิบหกปีค่ะ
ถูกตำรวจเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีควบคุมตัว
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้นะคะ
หลังจากที่ไปก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ คือไปถูกตามจับกุมได้
พร้อมกับของกลางเป็นสร้อยคอทองเคจี้รูปไม้กางเขน
ตำรวจบอกว่าช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
คนร้ายก็คือนายพิทยาเนี่ยนะคะไปก่อเหตุกระชากสร้อยคอของนาง
วาลาจิน่ามิซินโกอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย ครับ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณกลางซอยห้าวัดบุญกัญจนาราม
หมู่สิบตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
หลังเกิดเหตุตำรวจก็พยายามที่จะไปสืบเสาะหาเรื่องของเบาะแส
แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่สุดแล้วก็สามารถตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
ภายในบ้านซอยหนองหินพัทยาใต้ผู้ต้องหาก็คือนายพิทยาเนี่ย
ก็สารภาพแล้วค่ะว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองขี่รถจักรยานยนต์กลับจากที่ทำงานเป็นร้านอาหารในเมืองพัทยา
แล้วก็เห็นผู้เสียหายสวมเครื่องประดับเดินอยู่เพียงลำพังริมถนน
ตัวเองเกิดอารมณ์ชั่ววูบ วนรถกลับไปค่ะไปก่อเหตุ
แล้วก็นำสร้อยคอไปฝังดินไว้บริเวณหลังบ้าน
อ้างบอกว่าที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยเพราะต้องการหาเงิน
ไปใช้จ่ายรักษาแม่ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านม
ส่วนผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะคนเสียหายเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนี่ย
พอเห็นสร้อยของตัวเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสร้อยที่มีคุณค่าทางจิตใจนะ
ห่มร้องไห้นะคะกราบเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ย
สร้อยเส้นนี้เนี่ยตัวเองสวมใส่ติดตัวมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
คือมันมีคุณค่าทางจิตใจเรื่องของมูลค่าอาจจะไม่ได้เยอะอะไร
แต่มูลค่าทางจิตใจเนี่ยคือมันตีค่าตีราคาไม่ได้นะคะ
แล้วก็ฝากขอบคุณตำรวจด้วยที่ช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว
ก็ได้ของรักของ ห่วงตัวเองกลับคืนมาค่ะ อืมใช่